พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเรื่องในวงการบันเทิงที่หลายคนจับตามอง

แล้วคู่ที่ถูกจับตามองมากอีกคู่หนึ่งก็คือคู่นี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตความคืบหน้าเรื่องของงานแต่งงานไปมาก

คือไม่ต้องพบแพทย์เยอะหรอกเพราะว่าเขาก็สวยหล่อกันอยู่แล้วไงคุณ
ก็ออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวมันจับนะ
เห็นว่างานนี้ก็คืบหน้าไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทั้งเรื่องของทีมงานที่ตั้งใจว่าคู่นี้เขาเป็นสายดนตรี
เขาอยากจะทำงานแต่งงานออกมาเป็นแนวแบบคอนเสิร์ต
รวมถึงการเตรียมเชิญแขกที่บอกว่าโอ้โหร่วมพันกว่าคนเลยนะคะ
แถมที่ต้องห่วงก็คือเรื่องเสื้อผ้า
เพราะว่าเสื้อผ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยยังไม่เคาะยังไม่ลงตัวเลย
แถมตอนนี้เจ้าสาวบนอีกว่าอุ๊ยน้ำหนักขึ้นต้องลดด่วนค่ะ
ก็คือได้มีการแบบ confirm อะไรต่างๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นธีมงาน รายชื่อแขกก็จากครั้งที่แล้วก็คือได้ list ได้ list และ ธีมแบบว่าคอนเสิร์ตเวอร์เลยอ่า wedding คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
สำหรับหนูสองคนจริงเราคบกันมาเรียบง่ายอยู่แล้วค่ะงานเราก็ไม่ได้อยากทำอะไรเพื่อตัวเองขนาดนั้น
ถ้าเราจะจัดทั้งทีเนี่ยแล้วคนจะต้องแบบมาอยู่ร่วมงานเราเป็นชั่วโมง
เราก็อยากให้เขาดูอะไรสนุกที่แบบไม่ใช่พิธีการมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
กังวลมากคือเรื่องชุดอะเพราะว่าแบบเราไม่ได้เป็นสายแบบว่าสวยแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้
ด้วยความที่เราเป็นคนชอบอะไรสนุกชอบแต่งตัวฟันอะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้หนูคิดยากว่าถ้าชุดเราเล่นเกินไปมันก็ดูไม่ดี
อ้วนขึ้นเพราะว่าชานมไข่มุกอายุเยอะขึ้นมันลดยาก
คือเมื่อก่อนหนูแบบลดง่ายอะค่ะ อยากอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้จะทำได้แค่ไหน ก็ต้องรอดูนะว่างานแต่งงาน
ของคู่นี้จะออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่าอยากได้แบบสไตล์แบบ
ฟัน สนุกสนุก ใช่ หัวอกเดียวกันเลยอ้วนขึ้นเพราะชานมไข่มุกดิฉันเข้าใจดี แล้วก็อายุเยอะขึ้นก็ลดยากด้วย